มสามจะไปต่อมปลายหรือต่อสายอาชีพแล้วเขาไม่มีทุนรอน
พี่ตูนจะดำเนินการวิ่งให้ฮะวิ่งคือเดิมทีเราจะเห็นภาพหรือ
จำภาพถือถุงบ้าง วิ่งถือถุงไปเจอผู้คนจากใต้ใต้ใต้ไป
รดเหนือนะฮะหรือจะเปิดบัญชีแต่งานนี้ไม่ใช่เป็น
Virtual Run อะไรคือ Virtual Run เคยวิ่งใน เออเป็นยังไง
บ้านในหมู่บ้านรู้ไหมผ่านแอปพลิเคชันว่ามันกี่กิโลกี่กิโล
วิ่งประมาณการแบบนั้นแล้วเอาตัวเลขของแต่ละวันแต่ละวัน
ที่เราวิ่งเนี่ยไปรวมกันให้ได้หนึ่งร้อยเก้ากิโลเมตรแต่ละจุดเนี่ย
รับของที่ระลึกจากโครงการนี้ได้เลยนะฮะไปสมัครได้ใน
เว็บไซต์ เก้า คนละ เก้า เริ่มวิ่งตั้งแต่ปีใหม่นี้เลยฮะ หนึ่ง มกราถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์
กิโลผมพยายามจะคูณบวกลบคูณหารถ้าผมวิ่งวันละสามกิโลเฮ้ยทันป่ะ
พอทันเหมือนกัน หรือจะวิ่งน้อยกว่านั้นก็น่าจะทันเช่นเดียวกันวันละหนึ่งกิโลสองกิโลเนี่ยทันนะฮะอืม
มกราถึงยี่สิบแปดกุมภาพันธ์ปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่าสมัครสามร้อยบาทครับ
เตรียมรับของที่ระลึกได้พี่ตูนจะวิ่งตั้งเป้าว่าจะวิ่ง
แค่ตั้งหลักว่าจะวิ่งโดนกระชากร่วงมาแล้วฮะ
มีคนสารพัดเลยนะฮะมีจากจากหลายวงการ
ถาโถมมาถล่มใส่พี่ตูนคนนี้ก่อนเลย
พี่นวัดอิสระไกรศีลนี่คือเวทีมิสแกรนด์นะครับ
นวัดบอกตูนฟังพี่ตูนการช่วยเหลือเป็นสิ่งที่ดี
แต่หน้าที่ช่วยเหลือและพัฒนาระบบการศึกษา
เป็นหน้าที่ของรัฐบาลและกระทรวงศึกษาค่ะ
เป็นหน้าที่ของลุงตู่และครูเน่ง

และที่สำคัญตูนครับน้องที่ลำบากนะไม่ได้มีแค่ร้อยเก้าคนนะ

ถ้าอยากจะช่วยจริงตูนเอาง่าย
เดินไปบอกนายกลุงตู่กับครูเน่ง

และถ้ารัฐบาลช่วยเนี่ยต่อถ้ารัฐบาลไม่ช่วยเหลือ

ผลลัพธ์ก็เช่นเดิมจะมีเด็กยากจนข้นแค้นไม่มีเงินจะเรียนหนังสืออยู่ดี

ขยับต่อคราวนี้มาเป็นเป็นหาฝนฮะ
ชาวเน็ตเนี่ยออกมาฟาดพี่ตูนบอกพี่ตูน

พี่ตูนไม่ได้เป็นปากเสียงให้กับพวกนักดนตรีคนคนกลางคืนเลยอะ
อันนี้ทำให้ศรัทธากับพี่ตูนหายไปส่วนใหญ่แล้ว

เบอร์หนึ่งของล็อกเกอร์ยุคปัจจุบันนี้
หากพี่ตูนขยับแงบ

แต่พี่ตูนนิ่งเงียบไปในช่วงที่เขาขอความช่วยเหลือคนกลางคืนกัน

งพี่ตูนไปเป็นสลงสลิมหนักหนามาก
นี่บางคนนี่ตั้งชื่อใหม่ให้นะ

ขยับต่อแฟนคลับตัวยงของพี่ตูนคือพี่เบิร์ต

พี่เบิร์ตเนี่ยแกบอกพี่ตูนคืออเวนเจอร์เลยนะ

และสักลายพี่ตูนไว้ที่แขนเลย
คือพ่อแม่ยังไม่อยู่ในแขนผมเลย
แต่พี่เบิร์ตบอกเนี่ยผมรักพี่ตูนมากเพื่อพี่ตูนวิ่งช่วยเหลือคน
แล้ววิ่งหลายรอบแล้วศักดิ์พี่ตูนอยู่ในแขน
แต่ตอนนี้หลังจากเกิดเหตุการณ์ที่ไม่ยอมออกมาคอเอาท์หมด
ศรัทธาหมดเลยแล้วไปอยู่เรื่องการเมืองอีกเฮ้ย
ดังนั้นพี่ตูนไม่ควรจะอยู่บนร่างกายผมอีกต่อไป

ซ้ายมองขวาพี่สักอะไรทับหน้าพี่ตูนดี

มันเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นไม่ได้นอกจากเป็นหน้าคนเหมือนกัน
ถ้าจะเปลี่ยนเป็นหน้าคนธรรมดามันไม่อลังการ
ดังนั้นเปลี่ยนเป็นดาร์ธเวเดอร์เป็นจอมโหดของ Star Wars ฮะ

ดาร์ทเวเดอร์เขาเคยเป็นอัศวินเจไดเขาเคยเป็นคนดี
จากนั้นโดนดาร์กไซต์คือความมืดครอบงำจิตใจ

พูดให้ฟังคือดาร์ทเวเดอร์เนี่ยก็เคยเป็นอัศวินเจได
สุดท้ายโดนความมืดครอบงำ
ทำให้กลายเป็นคนโหดร้ายอมหิต
และเป็นเป็นตัวตัวร้ายหลักแต่คนชอบ
ตัวร้ายหลักๆเนี่ยใน Star Wars มหากาพย์ Star Wars
ดังนั้นหุ้มหน้าพี่ตูนเป็นดาร์ทเวเดอร์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว

ถ้าพี่ตูนอยู่บนหน้าหน้าพี่อยู่บนเสื้อในแขนผมเนี่ย
ผมรับไม่ได้ดังนั้นพี่ตูนเป็นตัวอะไรไม่รู้แหละค่ะ
ผมให้พี่ตูนเป็นดาร์ดเวดเดอร์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
นี่คือศรัทธาที่เกิดขึ้นมันหายไป
ที่เกิดขึ้นกับพี่ตูนพี่ตูนเนี่ยตั้งใจจะทำความดี
แต่ว่ารอบนี้เนี่ยศรัทธามันหายไปเยอะจากครั้งที่ผ่านมา
และพี่ตูนตอบโต้บ้างไหมไม่ตอบ
พี่ตูนไม่ตอบโต้ฮะพี่ตูนเคยพูดคำสั้น ๆ ว่า
ผมพูดไม่เก่งนะแต่สิ่งเดียวที่ผมผมจะคิดและจะทำคือ
ผมทำมากกว่าพูด แล้วมีโมเมนต์น่ารักน่ารักนะครับ
อันนี้อีกเรื่องหนึ่งแล้วนะโมเมนต์น่ารักของพี่ตูนกับพี่ก้อย
โมเมนต์อะไรลูกเรียกพ่อ
เฮ้ยลูกอายุไหลน้องทะเลอายุสองเดือนครึ่ง
เดือนสิบห้าวันเรียกพ่อเหรอพูดได้แล้วเหรอ
ไม่ถึงขนาดนั้นแต่มันเหมือนกับว่าทักทายพ่อทักทายแม่
ก็คือทักทายพ่อตูนกับแม่ก้อย

น้องทะเลยิ้มหวานด้วยฟังเสียงด้วยครับ
ไหนลองขอแม่ลองฟังอีกทีนึงนะทำไปจูจู โอ้ เก่งมาก เก่งมาก เก่งจังเลยค่ะ